นายสมพรใช้บางอย่างได้รับเลือกให้เป็นนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยสมัยที่สี่ติดต่อกัน
และเป็นสมัยแรกนะครับที่วาระการทำงานเพิ่มจากเดิม สอง ปีเป็น สี่ ปี
หลังจากนี้สมาคมจะพยายามเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอเล็กบอลสโมสรหญิงชิงแชมป์โลก
หลังจากประสบความสำเร็จในการจัดเวิลด์กลางปีรอบไฟนอลเมื่อปีที่แล้ว
นอกจากนี้สมาคมจะให้ความสำคัญเพื่อพัฒนาทีมชายรวมทั้งทีมชายหาดมากขึ้น